ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะช่วงที่มันไฟไหม้เนี่ย
เขาก็จะชุนละมุนนะและมีคนแก่อยู่ในบ้าน
ก็พยายามเอาคนแก่ออกนอกบ้านแต่ในช่วงที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้ค่ะ
ลูกชายเจ้าของบ้านซึ่งมีอาการป่วยทางจิต
วิ่งสวนขึ้นไปเลยค่ะสวนเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
ไปที่ชั้นสองของบ้านบอกว่าจะไปเอาของ
และสรุปสุดท้ายไม่ได้ออกมาอีกนะคะ
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตที่ชั้นสองนี่แหละค่ะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายของบ้านของเจ้าของบ้านนะคะ
ชื่อว่านายชนะภัยภูผา
ส่วนบ้านเนี่ยความเสียหายคิดเป็นมูลค่าประมาณห้าแสนบาท
ไปสอบถามหลานชายเจ้าของบ้านชื่อว่านายสิทธิศักดิ์
ทราบว่าบ้านหลังนี้มีนายหนูพักภูผา
อายุตั้งเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะเป็นเจ้าของบ้านคุณตาหนูพักเนี่ยนะคะ
และคุณตาหนูพักอาศัยอยู่กับคนอื่นในบ้านหลังนี้เจ็ดคน
ขณะเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้านสี่คน
จู่ค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาที่กลางบ้านที่ชั้นสองนะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องพระและไฟมันก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าชั้นสองเป็นไม้หลานชายเจ้าของบ้านคุณสิทธิศักดิ์เนี่ย
พาคุณหนูพักซึ่งเป็นคุณตาเนี่ยนะคะออกมาจากบ้าน
นอกจากนี้กลับเข้าไปอีกรอบไปอุ้มตัวคุณย่าค่ะ
แก่เหมือนกันเนี่ยนะคะเป็นคนชะลาเดินไม่ได้
อุ้มออกมามานอนอยู่ที่ชั้นสองชั้นล่างของบ้าน
เพื่อหนีไฟที่กำลังลุกไหม้ที่ชั้นบน ช่วงเวลานั้นแหละค่ะ
นายชนะภัยลูกชายของบ้านมีอาการทาง มีอาการทางประสาทเนี่ยนะคะ
วิ่งสวนขึ้นไปเลยค่ะไปที่ชั้นสองขณะที่เกิดเพลิงไหม้เลย
แล้วก็บอกว่าจะวิ่งไปเก็บของ หลังจากนั้นไม่ลงมาอีกเลยค่ะ
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรเพราะว่าบ้านหลังนี้เก่าแล้วนะคะ
ปีแล้วสายไฟในบ้านอาจเกิดการชำรุด
สภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนในช่วงนี้
ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นซึ่งจะได้ให้เจ้าหน้าที่
จากพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเข้าตรวจสอบต่อไปค่ะ